ประหลาดมากว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอ

ต้นมะพร้าวเนี่ยถ้าพูดถึงมันจะมีความสูง

เวลาเราจะเก็บมะพร้าวทั้งทีเนี่ย

เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่อะไรของเขา
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามะพร้าวต้นนี้ที่ดิฉันจะนำเสนอ
ไม่ต้องใช้ลิงเก็บเดินไปเก็บก็ได้
ไม่มีทางลูกมะพร้าวมันต้องอยู่ข้างบนดิ

เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเคยเห็นแต่มะพร้าวแนวตั้ง
มีแบบที่มาที่ไปนะมีเรื่องเล่านะคุณเดี๋ยวฟังก่อนนะคะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้ถูกเล่าขานในตำนานความอึดมาแล้ว

โดยนายศรีหรักขุนเสถียรอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้าของต้นมะพร้าวต้นนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าต้นมะพร้าวเนี่ยถูกปลูกมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
แล้วก็โค้นล้มมาตั้งแต่ปีห้าสี่ช่วงที่มีน้ำท่วมใหญ่

ลำต้นเนี่ยเน่าแล้วก็ผูกทั้งต้นเลยเพราะว่าแช่อยู่ในน้ำนาน

ถูกต้องตอนแรกคิดว่าเน่าตายแน่นอน

ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ตัดทิ้งไม่ได้ดูแลไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ว่าไปมาช่วงปลายของลำต้นค่อยโค้งขึ้นมา
ลักษณะเหมือนต้นไม้อะเนี่ยคุณเห็นไหมช่วงช่วงปลายเขาเริ่มโค้งนิดนึงแล้วก็เริ่มออกใบ
เขียวอีกครั้งหนึ่ง ต่อมามีผลด้วยเก็บกินได้ด้วยก็คือลูกมะพร้าวเนี่ยค่ะโดยผลของมะพร้าวก็สมบูรณ์ดีมาก
มะพร้าวทั่วไปมีน้ำมีเนื้อมะพร้าวมีรสชาติหอมหวานอร่อย
ข้อดีเลยคือง่ายมากเลยเดินไปเด็ดกินได้เลยคุณ
เหมือนสตอเบอรี่อย่างนี้ เดินไปเด็ดมะพร้าวกินได้เลยอะ
ไม่ต้องปีนต้นขึ้นไปไม่ต้องแบบลำบากอะไรเลยคุณ
โดยส่วนตัวเจ้าของเขาก็ถือว่ามันเป็นเรื่องแปลกดี
ก็เลยคิดว่าจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ
จนกว่าต้นจะผูพังแล้วก็เน่าไปนะคะ
เจ้าของบอกว่าทุกวันนี้ใครไปใครมา
ก็ต้องแวะมาดูมะพร้าวแนวนอนเนี่ย
เพราะว่าเป็นเรื่องแปลกที่ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะ
ก็ไม่คิดว่าพอมันล้มตายลงไปแล้วเนี่ย
ขึ้นมาใหม่ได้แปลว่ารากเขายังไม่ตายหรือเปล่า
อย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นมะพร้าวเก้าชีวิต

ดีนะเดินไปเก็บได้สบายบือสดือโบ
แต่ว่าในช่วงกลางค่ำกลางคืนถ้าเดินไปโอ้โหสะดุดแน่
ต้องระมัดระวังกันด้วยเออก็แปลกดีนะเอาจริงแปลกมาก
แปลกแบบนี้ผมว่านะช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนไม่น่ารอด
ก็น่าจะมีสีขาวมากขึ้น
มะพร้าวน่าจะเปลี่ยนจากสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีขาว ก็ว่ากันไปนะครับเป็นขาวหน่อย ก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ